คลิปในโลกโซเชียล
ผู้ชายสองคนค่ะเขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
เป็นทั้งผู้กองเป็นทั้งสายสืบ
เป็นคลิปนี้ไปตรวจกระเป๋า
ของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปตามถนนหนทางนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีปากเสียงกันด้วยนะคะ
หลังจากที่แชร์ไปเนี่ยคนถามกันเยอะเลย
สรุปตำรวจจริงหรือว่าตำรวจปลอม
ล่าสุดออกมาแล้วเนี่ยนะคะตำรวจจริงๆสามารถควบคุมตัวทั้งสองคนนี้ได้แล้ว
เป็นผู้กองกรรมลอเป็นสายสืบกรรมลอ
แล้วบอกด้วยบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าเมาสุรา
เดี๋ยวฟังคลิปต้นเรื่องนี้ก่อนเลยค่ะ

ถ่ายกูเนี่ย ไม่ต้องแกเนี่ยไอ้ตัวนี้มันสายสืบ ครับ เออกู ถ่ายเลยพี่
เดี๋ยวพี่ไม่ต้องมาทำผม ถ่ายนะพี่ เฮ้ย เลยถ่ายนะพี่ พี่รับผมทำไม ถ่ายนะพี่

สำเนียงการพูดก็พอจะเดาได้ว่าน่าจะเมาใช้ได้
เนี่ยคนผมผู้กองคนนี้สายสืบเนี่ยนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยคนที่อยู่ในคลิปที่เขามาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่า
คือผู้ชายสองคนนี้ที่อ้างว่าเป็นสายสืบ

คือเขาไปตรวจกระเป๋าตรวจรถจักรยานยนต์ของคุณป้าอีกคนนึง
ไปขอตรวจเปิดดูข้างหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคนนี้เขามาเห็นพอดีเพราะก่อนหน้านี้สวนกันไปแล้วรอบหนึ่ง
พอวนกลับมาเห็นว่าไปตรวจกระเป๋าของป้าคนนึง
เขาก็เลยไปบอกป้าว่าป้าให้ตรวจได้ยังไงไม่ต้องให้ตรวจ
เขาไม่ใช่ตำรวจเหมือนจะพยายามไปช่วย

เขาก็เลยเอากล้องโทรศัพท์มือถือมาถ่าย

ค่ะแล้วก็พอมีคนที่โพสต์คลิปแบบนี้ไป

คนที่คนนี้คนนี้คือเขาอ้างตัวว่าเป็นสายสืบ
ส่วนอีกคนนึงที่ใส่แจ็คเก็ตดำมีคลิปแดงแล้วก็ใส่หมวกเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นผู้กอง
ทีนี้พอตรวจสอบแล้วค่ะก็พบว่าบุคคลทั้งสองเนี่ยเป็นชาวบ้าน
อยู่ที่หมู่หมู่บ้านตะตึงทะไงที่ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ
แล้วเป็นพี่น้องกันด้วยนะคุณอาชีพไม่ได้เป็นตำรวจนะคะ
เป็นอาชีพรับจ้างทั่วไปแล้วเขาก็มีพฤติการแบบนี้แหละค่ะ
ชอบออกตระเวนไปกินเหล้ากับเพื่อนฝูงพอเมาได้ที่แล้วก็จะสร้างความเดือดร้อน
รำคาญให้กับเพื่อนบ้าน ทีนี้ตำรวจก็นำตัวมาสอบสวน
ขยายผลที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุรินทร์นะคะ
บอกชื่อกันหน่อยละกัน คนนึงเนี่ยคือนายสากิจหวังชอบ
อีกคนนึงคือนายวิโรธหวังชอบสารภาพว่าทั้งสองคนเนี่ยแอบอ้างเป็นตำรวจ
ทำไปตอนนั้นเนี่ยผมไร้สติ ผมไม่มีสติอยู่ผมเมาอืม
แล้วก็ขอโทษต่อสังคมด้วยนะคะขอโทษต่อตำรวจที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
แล้วหลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวตำรวจกำมะลอทั้งสองคนนี้
ให้กับพนักงานสอบสวนสพเมืองสุรินทร์ดำเนินคดี
แล้วก็ไปทำแผนรับสารภาพในจุดที่เกิดเหตุด้วย
คุณผู้ชมเห็นคลิปนี้ไปแล้ว
เดี๋ยวมาดูตอนที่เขามีสติกันหน่อยพูดว่ายังไงฟังค่ะ
ผมที่ผมลงไป ผมทำโดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนานะครับ เพราะว่า วันนั้นที่ผมทำไปเพราะว่า สติสัมปชัญญะไม่ ไม่เต็มที่ครับก็เลยควบคุมตัวเอง
เอาเงินเอาทองเขาไหม เป็นตำรวจไหมถามจริงๆ

ยืนยันเนาะ ยืนยันครับ ตำรวจ
เสียนะ ผมจะขอกราบทางผมตำรวจครับผมขอโทษครับ ขอ ผมไม่ ไม่รู้จะพูดแบบไหนครับคือมัน มันผมอยากจะขอโทษเพราะผมผมรักรักตำรวจครับ
ดีมากเลยดีดี ผมผมรักตำรวจชอบตำรวจครับ
บอกว่าไม่ได้เป็นตำรวจแต่รักตำรวจครับ

รักตำรวจก็ไม่ต้องอ้างตัวว่าเป็นตำรวจค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าทำเป็นครั้งแรกนะ

ขณะที่นี่ก็คือผู้เสียหายนะคะคุณผู้ชมนายภูวนาถเหมือนทวิน
ที่โดนตรวจค้นแล้วก็เป็นคนที่โพสต์คลิป

เขาก็ได้เดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีกับสองคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจ
ทีนี้คุณภูวนาศเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นคุณภูวนาศกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกดเงิน
หลังมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุรินทร์
ก็เจอกับกลุ่มคนนี้กำลังโบกรถจักรยานยนต์ของป้า
แล้วก็กลุ่มสองคนกำลังตรวจค้นกระเป๋าคุณป้าอยู่
พอเข้าไปดูเข้าไปสอบถามเนี่ย
ถูกกลุ่มคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ย
เหมือนกับว่ามีการกระชากระเป๋าของคุณภูวนาศมา
แล้วมีคำพูดด้วยนะบอกว่ายัดยามันเลยแบบนี้
รวมถึงสั่งให้คนอื่นมาล็อกคอ
คุณภูวนาศบอกว่าตอนนั้นหายใจแทบไม่ออกเลย
จนมีเป็นพลเมืองดีมีคนรู้จักผ่านเข้ามา
แล้วก็ช่วยเหลือจึงรอดจากสถานการณ์นั้นมาได้นะคะ
คนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นผู้กองครับเขาเขาบอกว่าคนนั้นว่าเขาขอค้นกระเป๋า ครับ แล้ว ทีนี้เขากำลังเปิดกระเป๋าครับหน้าหน้าตะแกรงรถของ
ป้า ทีนี้ผมเฮ้ยพี่ทำงี้มันไม่ถูกนะ ผมผมก็ไปเคลียร์ ผมก็ไปเคลียร์แล้วทีนี้ผมก็บอกให้ป้าเขาอะขี่รถไปก่อนเดี๋ยวผม
ทางนี้เอง แล้วจากนั้น จากนั้นเสร็จผมก็ถ่ายคลิปคนที่ว่าเป็นเป็นสาย
ผมก็ถ่ายถ่ายเสร็จเขาเริ่มมากัดผมเริ่มมาถึงถึงเนื้อถึงตัวผม
ผมรู้ว่าเขาจะเอาแล้วผมผมกดเบอร์โทรหาพี่ชายผม
ว่าเมย์มามารับหน่อยเฮ้ยมาหาหน่อย
พอดีมีเรื่องที่ไหนผมก็บอกว่าจุดนี้จุดนี้
แล้ว แล้วทีนี้ครับตอนที่ผม ไปเลื่อนหาเบอร์พี่ชายอยู่
ผมเดินถอยหลังเดินถอยหลังแล้วผมสะพายกระเป๋าสะพาย
คนที่อ้างว่าเป็นผู้กองครับเขา บอกว่าเฮ้ยล็อกมันยัดยามาเลยยัดยามาเลย
เสร็จสักพักไอ้คนที่ว่าเป็นผู้กองเขาเดินมาหาผมก็ปัดปัดปัด
เป็นสายครับน้องเขาเขาก็มาล็อกคอผมที่ที่ว่าเป็นผู้กองเขาก็ชักกระเป๋าผม
เขาคนแล้วคนนั้นมันกระชากผมหายใจไม่ออกผมก็ไม่ได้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
ลียร์กันครับเคลียร์กันไปพี่คนที่มาช่วยผมครับเขาบอกว่าให้ผมมาขอโทษ
เพราะว่าเองมาคนเดียวพวกเขามาเยอะเองต้องขอโทษเขาเขาพูดประมาณสามครั้งนะครับ
บอกว่าไม่ปล่อยไว้แน่นอน

มีการคอนเฟอร์เนสประชุมกับตำรวจภูทรสุรินท
บอกว่าต้องรีบจับกลุ่มมาดำเนินคดีให้ได้
แล้วท่านก็บอกด้วยนะคะว่าผู้เสียหายตอนนี้มีไม่ต่ำกว่า ห้า คน
เข้าข่ายความผิดฐานแสดงตัวเป็นเจ้าพนักงาน
ข่มขืนใจผู้อื่นแล้วก็ข้อหากันโชคทรัพย์
อันนี้คุณผู้ชมเป็นความผิดต่างกรรมต่างวาระ
ดังนั้นถ้าเกิดมีผู้เสียหายคนอื่นมาแจ้งความอีก
โทษก็หนักขึ้นนะคะ ฟังเสียงรองผบตรจัดหนักเรื่องนี้ค่ะ
ผู้ทำเสียหายมาแจ้งความแล้วนะครับ ขณะนี้เราดำเนินคดีนะครับในข้อหาดังนี้นะครับ ข้อหาที่หนึ่งแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานและกระทำการเป็นเจ้าพนักงานโดยตนเองไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานที่มีอำนาจกระทำการนั้น อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบ
มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาท

ข้อหาที่สองนะครับในกรณีที่เรียกรถจักรยานยนต์รถยนต์ให้หยุดตรวจนะครับ
เป็นความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด
หรือไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใด
โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกาย
เสรีภาพหรือชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจนั่นเอง
ครับก็เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้า
มีโทษจำคุก สาม ปี ปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หรือยอมจะให้ซึ่งประโยชน์และขณะที่เป็นทรัพย์สินนะครับ
นี้เป็นความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ครับ อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบเจ็ด มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
สำหรับความผิดในข้อหานี้จะเป็นความผิดต่างกรรมต่างวาระ
มีผู้เสียหายมากคนก็เอาจำนวนคนนั้นคูณเข้าไปนะครับ
ขณะนี้ทราบว่ามีผู้เสียหายจำนวนหลายคนนะครับ
อยากจะขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านใดก็ตามที่เป็นผู้เสียหายในคดีนี้
ไปแจ้งความที่สภ.เมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เพื่อที่จะได้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้ให้เข็ดหลาบ
แล้วก็ไม่มาก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญ กับพี่น้องประชาชนอีกต่อไปนะครับ

รองพบตรบอกว่าผู้เสียหายห้าแล้วนะคะเบื้องต้นตอนนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็รองผบตรยังบอกอีกด้วยนะคะ

มีแต่โจรที่อาศัยเครื่องแบบตำรวจทำมาหากินแบบนี้
ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันสอดส่อง
ถ้าเกิดไปพบพฤติกรรมที่เป็นตำรวจมาเรียกเรียกรับเงินหรืออะไรแบบนี้

เพราะฉะนั้นเราให้ช่องทางคุณผู้ชมไว้นะคะง่ายแล้วก็สะดวก
ก็คือผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์อาสาตาวิเศษนั่นเองค่ะ
เวลาที่ add friend เนี่ยดิฉันเพิ่ง add นะคุณเขมสอน